ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน
ฝ่ายชายเนี่ยเติมน้ำมันอยู่แต่ฝ่ายหญิงเนี่ย
เดินร้องไห้ออกมาริมถนนหวังจะให้รถพุ่งชน
เพราะว่าทะเลาะกันกับฝ่ายชายน้อยใจกะจะฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวไปดูเลยนะคะนี่ค่ะเดินไปเลยแล้วรถเยอะ
รถใหญ่รถเร็วเป็นถนนใหญ่อะคุณผู้ชมริมถนนแบบนี้คือเดินเดินเดินดูสิ
ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยเหรอ เนี่ยเดินไปแบบนี้เดี๋ยวมีพลเมืองดีค่ะ พลเมือง ดีวิ่ง ไปแล้วค่ะตามลูกศรสีเขียววิ่งไปช่วยค่ะลากกลับเข้ามาซึ่ง พลเมืองดีที่เขาวิ่งออกไปกลางถนนมันนี่วิ่งมาเลยโอ้ย
อันตรายเหมือนกันนะคะแล้วรถสิบล้อมา

แต่พลเมืองดีเขาก็พยายามดึงพยายามลากเพราะเขาเห็นว่ามันอันตรายจริง
โชคดีที่ช่วยมาได้นะคะต้องขอบคุณพลเมืองดีค่ะ
นายเริงชัยสิทธิโชคพันธ์หรือน้องโต้งอายุสิบเก้าปี
โต้งเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันปตทนาโนที่จุดเกิดเหตุค่ะ
โต้งเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสักไม่เกิน๒๕
แล้วหน้าตาดีด้วยนะเดินออกมาจากห้องน้ำของปั๊ม
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกับสติไม่อยู่กับตัว

แล้วรถเยอะตามที่เห็นในภาพเลยค่ะ
แฟนนุ่มของน้องเนี่ยอยู่ในปั๊มคือจอดรถอยู่

คือคนเดียวเอาไม่อยู่ต้อง คนลากกันเข้ามาต้องมาช่วย
ฟังเสียงพลเมืองดีคนนี้หน่อยค่ะ
การที่น้องโต้งตัดสินใจทำแบบนี้ค่ะ
นึกถึงชีวิตตัวเองไหมหรือว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะคะ ผม
ผมนึกถึงนึกถึงอยู่แล้วครับเรื่องชีวิต
แต่ว่าผมไม่อยากให้ใครต้องเอาชีวิตมาทิ้งบนถนน

ผมว่าเอาเวลาดูแลไปดูแลพ่อแม่
หรือว่าคนที่เขาเลี้ยงเรามาดีกว่า
เพราะเบื้องต้นเขาบอกว่าทะเลาะอะไรเรื่องแหวนเนี่ยครับ
เพราะเวลาแฟนเขาเดินมาตอนนั้นเขาก็ชกหน้าแฟนเขาเลย

คือช่วงจังหวะที่น้องโต้งพูดถูกมาก
เราต้องคิดถึงคนที่เขารักเราก็คือพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูเรามานะคะ

เดินไปกลางถนนจะให้รถชนเนี่ยค่ะ
โต้งพลเมืองดีคนนี้บอกว่า
เคยฝึกจากทีมกู้ภัยสนสารแดงในการช่วยเหลือเรื่องของการประสบเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมง
ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นก็คือที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
อยากให้ตั้งสติกันนะครับเพราะว่าตัดสินใจบางทีมันแค่ชั่ววูบ
ถึงเวลามันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว
จริงค่ะแล้วคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ